ไปดูอีกหนึ่งพิธีกรรมของชาวอีสานใต้คุณผู้ชม
เขาบอกว่าจะทำพิธีนี้เมื่อสร้างบ้านใหม่เสร็จ
แล้วก็จัดทำพิธีขึ้นแบบนี้ค่ะ
ต้องทำตั้งแต่คิดจะสร้างนะคะ

เพราะพิธีนี้มันคือพิธียกเสาเอกเสาโท
ซึ่งจริงพิธียกเสาเอกลงเสาเอก
มันมีความเชื่อแบบนี้ในการทำพิธีหลากหลายภาคอยู่แล้ว
แต่นี่คือเป็นพิธีของชาวอีสานใต้

ก็จะต้องทำพิธียกเสาเอกเสาโทใช่ไหมคะ
ที่นี่ก็เลยจัดขึ้นที่อำเภอห้วยทัพทันจังหวัดศรีสะเกด
เขาจะทำพิธีเมื่อมีการสร้างบ้านใหม่กัน
สำหรับพิธีลงเสาเอกบ้านเนี่ยจะจัดในช่วงวันและเวลาที่เป็นมงคลด้วยนะ
ใช่ ไม่ใช่วันไหนก็ได้ ถูก ก็ คือต้องดู ฤกษ์ใช่ไหม
วันดีไหมทำได้ไหม
แล้วโดยทั่วไปแล้วจะยึดจากวันเดือนปีเกิดของเจ้าของบ้านไปเลย
เป็นเริกสะดวกที่เป็นเริกดีด้วยนะคะ

กำหนดวันเวลาตำแหน่งของเสาเอกที่เหมาะสมเลยนะคะ
ซึ่งเสาเอกคือเป็นแบบโครงสร้างที่สำคัญเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านอาคารเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเสาเอกเนี่ยจะทำให้เหมือนทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักของอาคารหรือบ้าน
เขาก็เชื่อกันว่าเสาเอกเนี่ยแสดงถึงเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงนะคะ

ก็จะทำให้บ้านของเรามั่นคงมั่งคั่ง
แล้วก็นำพาความเห็งรวยปังเข้ามา
พิธีลงเสาเอกเสาโทมีให้เห็นกันหลากหลายอยู่แล้ว
แต่ก็อาจจะแตกต่างกันตามแต่ละท้องถิ่น
แต่ละภูมิภาคไม่มากก็น้อยแหละค่ะ